เพราะว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันโชคดีวันดวงเห็งของใครหลายคนนั่นเองนะคะ
เอาเป็นว่าเราจะรวบรวมบรรดาสถานทงสถานที่ที่พี่ดาราเนี่ยเขาไปไหว้ขอพรกันมาแล้วก็มีเลขเด็ดมาฝากกันด้วยค่ะ

หลายคนพยายามซูมภาพดูนะแคปมาปุ๊บซูมภาพเห็นเป็นเลขห้าหก หนึ่งแล้ว ก็เลข ห้า หกคุณผู้ ชมนะฮะ นั่นแหละ เออคุณเห็นใช่ไหม อะคุณ ตาดี มากๆเลยแล้วเมื่อวานนี้ค่ะในรายการข่าวใส่ไข่พี่มดดำก็พูดถึงเรื่องนี้หลายคนถามว่าพี่ไปไหว้มาเนี่ยเจออะไรยังไงบ้าง พี่มดดำก็บอกว่าไจริงๆเห็นไหมพอเห็นปะ หนึ่งข้างล่างอะ อืม เห็นเห็นเห็น พอเห็นเลขหก หก อ่า ปร่วมพิธีสืบชะตาที่

ชอบเลขหนึ่งห้าเก้ามาก ในชีวิตฉันชอบหนึ่งคนเขา ทุกอย่างเขาใช้ในชีวิตทุกอย่าง
ไปเห็นกันได้ไงก็ไม่รู้ว่าห้าหกหนึ่งห้าหก ผมเห็นเลข
ที่อกข้างขวา อ่า ห้าหกหนึ่งหรือห้า หก ก็ตามนั้นนะคะพี่มดดำเขาบอกเขาไม่เห็นแต่เขามีเลขในใจนะคะ เท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมขาไปดูกันที่แม่แพทณปภากันบ้างดีกว่านะคะ อ่า แม่แพท
ธานเนี่ย ซึ่งเก่าแก่ถึง เจ็ดร้อย ปี แล้วพี่มดดำบอกว่าอุ้ยฐานมันเอียงนะ ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะขอทำฐานใหม่ในระหว่างที่แพนกล้องไปเว้ยทุกคน ที่อกขวาขององค์พระประธาน

คุณผู้ชมเรื่องตัวเลขไหนมาถึงจุดนี้แล้วนะคะไปกันต่อเลยค่ะ
ดูด้วยตาเปล่าบอกเลยว่ามาเกือบทุกตัวเลขนะคะ
แถมให้อีกด้วยตัวเลขสีแดงที่เพิ่มมาให้คุณผู้ชมเห็นไหม
เอาล่ะไม่รู้ว่างวดนี้จะเข้าเลขไหนนะคุณผู้ชมนะ
ส่วนแม่อ๋อมสกาวใจมาตามนัดเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
เมื่อคืนนี้โพสต์โชว์ผลงานศิลปะประจำงวดนี้ของน้องจอมทัพ
คุณผู้ชมเห็นไหมมีดวงอาทิตย์หนึ่งดวง
แล้วก็มีเลขแปดตัวบะเริ่มเลย
ส่วนองค์ประกอบอื่นคุณผู้ชมดูเองนะ
ฉันก็เห็นเป็นแบบเลขศูนย์บ้างเลขห้าบ้างอะไรแบบนี้นะคะ
เอาเป็นว่าตาดีได้ตาร้ายเสียนะจ๊ะ

เจ้าแม่นักเสี่ยงโชคของวงการบันเทิงเรานะจ
พี่สุนสุนารีราชศรีมา

เดินทางไปไหว้เจ้าพ่อยี่ก่อฮงค่ะ

คุณผู้ชมเลขวันนี้เลขห้าเนี่ยมันเหมือนกันหลายอันเหลือเกินนะคะ
แล้วก็ย้ำอีกทีนะคะว่าโปรดใช้วิจารณญาณ
ในการรวยนะคะนี่ปังมาก
ถ่ายรูปเก็บไว้เลยค่ะถ่ายรูปเก็บไว้เลย